มาดูกันต่อกับเรื่องของพี่เอพระสินนะคะ

มันเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคะเพราะว่าออกมาเลิกลากันไปแล้วแต่ว่านะคะ

แล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่า

เป็นเด็กไซไลน์พูดอย่างนั้นเถอะ

บอกว่าขาดอีกสองพันเนี่ยจะครบหมื่น นะคะ

น้องเอิงเอยไม่หยุดนะจ๊ะโกรธค่ะนางก็โพสต์เอ่อเขาเลยเม้นโต้กลับนะคะ
บอกว่าเช็คข้อมูลกลองแล้วหรือเปล่า
แปดพันแป๊บเดียวหายใจก็หายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีไปเช็คอินที่ปทด้วยเหมือนจะไปแจ้งคงแจ้งความ
แต่ยังไม่เจอน้องเอ๋ยนะคะเจอพี่เอพระสินก็ออกมาเคลียร์เรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้นะฮะผมคิดว่า ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
ผมว่าเตรียมตัวไว้เลยว่าพรบคอมพิวเตอร์มี
ล่าสุดที่น้องไปปปทนี่คือไปดำเนินคดีกับคนที่

ครับได้คุยกับน้องเขาไหมเขาไปแจ้งความ

ก็เอ้ยเห็นเช็คอินอะไรเงี้ยเออ

เรา ก็โอ เคใช่ไหมคะ พี่เองก็รับ มัน
มันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเข้าใจ
หรือว่ามีวิสัยทัศน์ที่คุยกันได้มากขึ้น นะคะ ก็คือน้องเอ๋ยก็เคยผ่าน

หนึ่งไปออกรายการแล้วเขาบอกว่าเซ็กห่วยสามีก็เลยเลิกนาง
ถึงที่เรื่องข่าวลือบอกว่าแฟนใหม่เนี่ยหึงแฟนเก่าโทรไปเนี่ยไม่ให้รับสาย หมายถึงว่าน้องเอิงเอยหึงแตงกวาไม่ให้มายุ่งเกี่ยวอีก

แบบขาดตกบกพร่องเรื่องเซ็กเนี่ยมันจริงไหมคะ?

แต่มันก็เวลาเราเลี้ยงลูกมาก
มันเหนื่อยจนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย
ที่ล่าสุดเขาออกมาแฉว่าเป็นเด็กอ่าง

อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะว่าเขาเป็นมายังไง

หนูพูดได้คำเดียวว่าบอกพี่เอแล้วว่าต้อง

แล้วก็คุยกันแล้วว่าแบบเอ้ยอยากมีใครก็

นะคะก็เคลียร์กันไปเนาะ ค่ะ